หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าคู่นี้เขาสนิทกัน

คุณจ๊ะอาสยามแล้วก็คุณได
โอ้โหคุณค่ะไดอาน่ากับจ๊ะ
รูปเก่ามากแสดงว่าเขาสนิทกันมาตั้งนานแล้ว

พิเศษด้วยนะเขาก็เลยให้ของขวัญซึ่งกันและกัน

แล้วเดี๋ยวดูนะ เราจะมีดินเนอร์กันนะคะ
แบบไฮโซดิดิฉัน

เมสกันเป็นของขวัญ ลิปสติกเนี่ยจะบอกว่า Hermès ถึงจะมาแค่เป็นลิปเนี่ย

ราคาแพงแต่ว่าสิ่งอื่นใดนะมันมากเหนือกว่าจิตใจอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าสองคนนี้เขารักกันคือที่คุณจ๊ะรักคุณไดเนี่ย
เพราะว่าอะไรตอนแรกเนี่ยคุณจ๊ะเนี่ยเขาเข้ามาในวงการบันเทิงใช่ไหม
เหมือนจะไม่ค่อยได้ต้อนรับได้ให้การต้อนรับยุคนั้นการ
มาแบบหวือหวาไงประมาณเก้าปีที่แล้ว
คุณผู้ชมขาจะอย่างที่อาที่อาคันหูอย่างเงี้ยเออ
ยังไม่มีใครให้โอกาสแล้วคุณไดนี่แหละ
น้องมันอาจจะมีอีกมุมนึงหรือเปล่ามุมชีวิตที่น่าสนใจหรือเปล่า

ซึ้งใจกันมาตั้งแต่วันนั้นแหละ
ก็ตั้งแต่เก้าปีที่แล้วคุณจ๊ะคุณไดเนี่ยเขาไปทำรายการ
ก็ไปบุกถึงบ้านคุณจ๊ะได้เห็นความลำบงลำบากนะคะ

ค่ะนะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนิดนึงแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
หนูว่ารู้จักลิปมันอะ ลิปมันดีๆอะจากพี่ได
หนูก็เลยรู้สึกว่าเราอะควรที่จะให้ลิฟต์เขาอะ
ที่เป็นแบบลิฟต์ดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่จะให้ลิฟต์เขา
มันสูงที่ว่าด้วยแบรนด์ของเขามันเลยดูแพง
จริงแล้วมันแค่สองพันไม่ไม่ไม่ใช้คำว่าแค่
เพราะว่าบางคนสองพันก็เยอะเพราะว่ามูลค่าของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
อะไรเงี้ยแต่สำหรับเราอะ เทียบกับความที่พี่ไดให้เรามา

ให้ลิปไปเมื่อสิบปีที่แล้วเธอยังอุตส่าห์จำได้อีกเหรอ
แล้วเขารู้เลยว่าน้องคนนี้เขาโตขึ้นมากแล้วเขาเก่งมากจริง
ก็ภูมิใจมากที่ที่น้องมีวันนี้ แต่ว่าอยากจะบอกน้องว่า
ไม่อยากให้แบบเครียดหรือว่าคิดมาก

จะพยายามหาเวลาไปอยู่ด้วยตอนดึก โอ้น่ารักมาก เลยคุณผู้ชมส่วนตัว
ใจกับความสัมพันธ์ของพี่น้องคู่นี้นะ จะบอกว่าเด็กๆ
เพราะเวลาเราเข้ามาในวงการเราต้องทำตัวยังไงบางทีเราไม่รู้ใช่ค่ะถือว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์แบบดี

เผื่อบางทีอาจจะมีรายกงรายการด้วยกันก็ได้